บอกเลยว่างานนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายคนมากนะคะ
งานแต่งของก้อยแล้วก็โทนี่

แก้วจริญญาแล้วก็โทนี่คุณผู้ชม
คือบรรยากาศสดเลย มีแบบว่าเพื่อนศิลปินนะ มาร่วมยินดีกันเยอะ แยะ เลย ความ สุขมันลดลง มาอยู่เท่านี้แต่ ว่า

คือเรารู้ว่า สุขมันก็ มันก็อยู่ได้ไม่นาน เอาก้อยเหรอวะ เอาแก้ว

เราก็รู้สึกว่าเราชอบความเป็น
ธรรมดามากๆที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
มันไม่ต้องมีอะไรพิเศษขนาดนั้น
คือมันเป็นอะไรที่อบอุ่น เพราะว่ามันมีทั้งแบบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แบบครอบครัวเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วแบบ ที่ที่ร้องไห้เพราะว่าไม่คิดว่าผู้ชายจะซื้อแหวนให้เอ

คือแบบเหมือนวันนั้นน่ะเราไปเรารู้อยู่แล้วว่าเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย

แต่นี่คือสองคนนี้นะทำให้ผมได้รู้ว่าความรักเนี่ยหน้าตามันหลากหลายมากนะ
นี่คือคู่ที่ทำให้ประชากรผักเนี่ยลดลงไปเยอะเลย

แล้วเขาก็ซื้อบ้านเอาไว้เพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้อยู่เขาจะนอนบนรถ

คือด้วยความที่พี่โทเนี่ยก็ไม่ได้พูดคล่องอะไร
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมว่าเห็นชัดทุกคนอยู่แล้วแขกทุกคนเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เรื่องที่คุณต้องพูดเพราะนี้คุณเป็นเจ้าบ่าว มีอะไรอยากกล่า ว ศ
ชื่นมื้นสุดเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมเขาจัดที่เขาใหญ่
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีสีสันเช่นเดียวกันนะ ค่ะ
ใช่แล้วเขาบอกเพื่อนเจ้าสาวนี่คือเป็นแก๊งกามิกาเซ
ใช่ มาหมดเลยยกแก๊งเลยเพื่อนเจ้าบ่าวก็มาหลายคน
เห็นว่ามีคุณเจี๊ยบละละนามาด้วย

เจ้าสาวเจ้าสาวแต่งบ่อยๆมานะคะแล้วก็
ในงานสีสัน พิธีกรคุณผู้ชม ค่ะมากันสามคนเลยนะนะครับตกใจ มากๆ แต่เรา

แต่ดูเหมือนคนนึงไม่ได้อ่านกรุ๊ปไลน์
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือยังไงแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนเลย

นะเออถือว่าเยอะทีเดียวนะคะ
เป็นงานที่แบบว่าใครหลายคนก็รอคอย
เพราะคู่นี้เคมีก็เข้ากันเหลือเกินนะ

แล้วบรรยากาศงานนี้ในคอมเมนต์ที่ชาวโซเชียลเขาคอมเมนต์นะ
ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความน่ารักของคู่นี้นะคะ
รวมไปถึงต้องบอกว่าเขาบอกงานนี้เหมือนงานของเมืองนอกเลย

แล้วก็อบอุ่นมากตามสไตล์ New Normal นะคุณผู้ชม
แต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานงานนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นพรีเซนเทชั่นในแบบฉบับของทั้งคู่

คนนี้เขาเป็นคู่รักเด็กแนวถูกไหม
ฉะนั้นแล้วพรีเซนเตชั่นของเขาก็จะไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
พรีเซนเตชั่นของคู่นี้ออกมาในรูปแบบของหนังสั้น
โดยได้นี่ค่ะพี่คงเดชจาตุรันรัศมี
ซึ่งเป็นผู้กำกับให้หนังสั้นเรื่องนี้
เพราะว่าคุณโทนี่หรือว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเขาเคยร่วมงานกับ พี่คงเดชมาก่อน ไม่ถึงยาชอบ เวอ
แล้วก็มีการแบบชื่นชอบในสไตล์งานของพี่คงเดช
ก็เลยให้พี่คงเดชทำหนังสั้นความยาวสิบห้านาที
เพื่อเป็นการเล่าถึงตัวตนของคู่บ่าวสาวออกมาในรูปแบบของหนังค่ะ
แก้วบอกเลยนะว่าตอนแรกที่อ่านบท
แค่อ่านบทน้ำตาก็ไหลแล้วคุณผู้ชม
เราไปดูกันหน่อยดีกว่าวันสุดท้ายในวันแรกของทั้งคู่นั้นเป็นยังไงค่ะ

โอ้โหไม่ถึงอะชอบเวอร์

แปด เรียนเรา วาดแน่

ร่วมงานด้วยแบบนี้นะแล้วคุณดูภาพนะแนวมากเลยมัน
สว่างไปทั้งหมดมันเหมือนหนังสั้นจริง
ใช่ซึ่งจริงแล้วมันออกมาในรูปแบบของทั้งคู่ที่เขามีความชื่นชอบในสไตล์เดียวกันอยู่แล้ว
อย่างที่พิธีกรแซวเมื่อกี้ซื้อบ้านก็คือเอาไว้ลดหย่อนภาษีอย่างเดียว

แล้วในหนังสั้นเราจะเห็นแบบว่าคุณโทนี่เนี่ยมีการทำกระพงกับข้าว

สองสามีภรรยาคู่รักนั่นเองนะคะคู่นี้ก็น่ารัก
ทีเดียว เนาะ เออคุณผู้ ชม เราเนี่ยให้ ดูบรรยากาศใช่ป่ะ ในงานแต่งสดๆร้อนๆไปแล้วใช่ ไหมแต่ทีเนี้ยเราขอย้อนหน่อยละกัน ขอกลับพาไปดูความหวาน น่ารัก มากเนี่ย โมเมนต์เส้นทางความรัก ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
หน่อยแล้วกันอันนี้บอกเลยเป็นงานแบบว่าเป็นการสำหรับเฉพาะครอบครัวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับงานช่วงเช้าอบอุ่นไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศบอกเลยว่าธรรมชาติมากนะ
แล้วก็ความอบอุ่นจากครอบครัวด้วยค่ะ

โดยทำพิธีหลังน้ำสังมงคลนะคะ
แล้วก็มอบของจากผู้ใหญ่บนเวที
ที่ดีไซน์ให้เปรียบเสมือนทำพิธีในสระบัวคุณผู้ชมค่ะ
เวทีเขาจะเป็นแบบแผ่นกระจกใสด้านบน
และด้านล่างเนี่ยนะจะมีดอกไม้แบบนี้ค่ะ
ร่มเงาของต้นไม้ที่ประดับประดานด้วยข้าวตอกทอมือ
ทำไมต้องเป็นข้าวตอกทอมือ
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงถึงความเป็นลูกอีสาน

ทุกอย่างมีความหมาย
ทั้งคู่ค่ะเปิดใจว่าหลังแต่งงานนะ

เพราะว่าอยากจะหันไปทำธุรกิจทางด้านเกษตร
จะไปทำการเกษตรคือคู่นี้เขาเป็นคู่รักกินผัก
ถูกต้องเมื่อกี้ เขาเป็น คู่รักมังสวิรัตินะ คะสาย มัง ใช่ไหม เออ

ส่วนเรื่องทายาทจะรีบมีเบบีเลยไหม
ทั้งคู่ก็ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่ายังไง

เราก็จัดแบบไทยๆครับ
แต่ก็อาจจะมีลดทอนแบบพิธีกรรมอะไรหลายอย่างออกไปบ้าง
มันก็ไม่ได้มีการวางแผนอะไรขนาดนั้นเนาะ

ก็จัดขึ้นมาเพื่อให้คนได้รับรู้ว่า

ก็อยากทำอะไรก็ทำ

พี่โทว่าเอ้ย ทำดีไหมอะไรเงี้ยเออ

ใครรู้ก่อนคนนั้นเป็นใหญ่ในบ้าน

ได้ได้เขา
ต่อให้เขาลุกทีหลังก็เป็นใหญ่ในบ้านได้

มีเบบีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบ

ว่ากันปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติดีกว่า

แบบฉันจะรักเธอตลอดไป

เราตอนนี้เราเชื่อใจกันได้อยู่แล้วว่า

ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันให้ดีที่สุดนะจ๊ะ

นอกจากแหวนแต่งงานที่มันแสบตาดิฉันแล้ว

สองกรัฐคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่างานนี้เขาขออุบค่าสินสอดนะคะ

บอกเลยว่าลุคปังของเจ้าบ่าวนะคะ

ของพี่ปาสุดจิตค่ะ
บอกเลยว่าเจ้านี้เขาขาประจำงานแต่งเนาะ

หลบให้เจ้าสาวคนสวยก่อนค่ะ
เพราะว่าแก้วมาใน ชุด ปักตาแตกคุณผู้ชม มันทำให้รูปร่างดู

มูลค่าของชุดนี้นะคะ

จากเส้นไหมแท้แล้วก็มีการระดม

นานาชนิดแบบไล่เฉดสีค่ะคุณ

เขาบอกสีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวตองค่ะ

ในการทำสามเดือนแต่ที่สะดุดตาและทุกคนต้องพูดถึงคือ

คอนทราตรงข้ามกับชุดไทยแบบสุด

พอแล้วได้ทีเดียวพอนะ
กับไลฟ์สไตล์ของบ่าวสาวสายแฟร์นะคะ
แขกเรือที่มาร่วมงานนะคะ

คุณบานเย็นรากแก่น

ฮะเขาบอกเป็นน้ำทะเลลึกฝั่งอันดามันด้วยนะ
เขาบอกอย่างนี้เลยนะ ใช่เป็นสีแบบนี้ ต้องเป็นสีแบบนี้

เท่านั้นแม่สวยสะดุดตาไม่เหมือนใครจริงคุณแม่ค่ะ
จริงค่ะคุณแม่ สุดยอดเลย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมต้องขอบอก
นะว่างานนี้เขาก็ไม่ได้มีคอนเซ็ปต์อะไรที่มันชัดเจน
หรือว่ามีธีมอะไรที่แบบว่าจะให้
คนที่มาร่วมงานแต่งตามนั้นตามสบายแบบนี้เลย